คุณผู้ชมคะพูดถึงน้ำจิตน้ำใจของคนไทยในทุกวันนี้เนี่ยนะ
มันไม่เหือดแห้งมันไม่หายไปจริงค่ะ
อย่างตอนนี้อย่างที่เรารู้กันดีนะคะว่าภาคอีสานเนี่ยโอ้โหประสบกับภัยน้ำท่วมหนักมาก
พี่บินบรรลือฤทธิกู้ภัยใจพระของเราก็นี่เลยค่ะ
ปักหลักในพื้นที่มาจนถึงวันนี้เนี่ยยี่สิบหกวันแล้วนะคุณผู้ชมค่ะ
ถึงแม้ว่าปัจจัยต่างข่าวสารอาหารแห้งมันจะเริ่มร่อยหล่อไปบ้างก็ตาม
แต่ก็มีคนส่งของไปร่วมสมทบกันเยอะเลยคุณผู้ชมดูสิน้ำเข้าบ้านเลยอะ

จากเรื่องของกำลังทรัพย์แล้วคนในวงการบันเทิงของเราค่ะก็ได้ส่งกำลังใจให้กับพี่บินด้วยนะ

ตลกชื่อดังค่ะพี่นุ้ยเชิญยิ้มเนี่ยได้ร้องเพลงฮีโร่ในดวงใจ
ให้กับสองพี่น้องกู้ภัยใจพระด้วย
พี่บินเอกพันธ์เนี่ยได้มีการประมวลภาพนะคะที่ทั้งคู่ลงไปช่วยน้ำท่วมที่จังหวัดอุบล

นุ้ยเนี่ยเขาเอาภาพพวกนี้ลงไปใส่ในเพลงนี้ด้วยนะคะมาร้อยเรียงให้เข้ากับเนื้อเพลง
ซึ่งเพลงนี้เนี่ยพี่กีขอนแก่นเขาเป็นคนแต่งให้นะ

และพี่นุ้ยเองก็บอกกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่าโอ้โหเห็นพี่บินพี่เอกพันธ์พี่ท็อปพี่ไทยเนี่ย

ลงไปช่วยคนเท่าคนแก่แล้วก็เลยอยากจะส่งกำลังใจให้ว่าอย่าท้อนะพี่อย่าถอยนะพี่
ซึ่งจริงเนี่ยนะคุณผู้ชมเพลงนี้เนี่ยเขาแต่งตั้งแต่สามปีก่อนแล้ว

พี่ท็อปพี่ไทยเนี่ยเขาไปช่วยน้ำท่วมที่อุบลพอมาปีนี้น้ำก็ท่วมอีก

ใช่ก็เลยเอามาร้องใหม่เพื่อให้กำลังใจพี่ท็อปพี่ไทยพี่ทั้งสองคนนะคะ
เดี๋ยวเราไปฟังบางช่วงบางตอนจากเพลงนี้กันหน่อยค่ะ ค่ะ เอกพันธ์บินบรรลือฤทธิ์สองผู้พิชิตเพื่อประชาชน ยามมีเหตุน้อยใหญ่เขาไม่สน

ใช่ค่ะเพลงก็เพราะแล้วก็เนื้อหาโดนใจสุด
โดยเฉพาะท่อนที่ร้องว่าเป็นฮีโร่หนึ่ง
เดียวของไทยที่ยิ่งใหญ่กว่าไอรอนแมน เสียงพี่นุ้ยแกเพราะด้วยไง
ใช่ค่ะซึ่งพี่แจ๊กกะรีนของเรานี่แหละไปสอบถามพี่ท็อปพี่ไทยนะคะ
ซึ่งพี่ท็อปพี่ไทยเองก็ฝากขอบคุณผ่านบันเทิงไทยรัฐไปถึงพี่นุ้ยเชิญยิ้มด้วยนะ
บอกว่าขอบคุณจริงสำหรับเพลงนี้ที่ทุกคนตั้งใจทำให้
ส่วนตอนนี้เนี่ยนะถ้าเกิดว่าใครมีจิตศรัทธาอยากช่วย
ก็สามารถที่จะซื้อเสื้อยืดที่พี่บินเนี่ยเขาควักเงินทำเอง
คือต้นทุนของเสื้อเนี่ยนะมัน๑๕๐บาทค่ะ
เขาก็จะนำไปขายสามร้อยแล้วได้เท่าไหร่เนี่ย
เอาไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมทั้งหมดเลย

ถ้าเกิดเราได้ขายเสื้อเยอะเนี่ยเราสามารถไปทุกอำเภอที่น้ำท่วมในจังหวัดอุบลราชธานี

สมมุติเสื้อต้นทุนหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
เราก็ขายสามร้อยแล้วเราก็ได้กำไรร้อยห้าสิบบาทต่อตัว
แต่คราวนี้ผมให้ทั้งหมดเลยสามร้อยบาท
สุดยอดเลยนี่คือใจพระของจริงนะ
สมฉายากู้ภัยใจพระเลยนะพี่แจ๊ค

เจอวิกฤต หนักก็แล้ว แต่ไม่เคยมีใครทิ้งกันเลยนะใช่ช่วยกัน